รู้ก่อนร้อนหนาว

คุณผู้ชมปกติบินผ่านไปผ่าน
มาตลอดเขากำลังกิน
ภีร์เสื้ออยู่นิ่งแบบนี้มาก่อนเลยค่ะคุณผู้ชมปกติมีนผ่านไปผ่านมาตลอดเค้ากำลังกินดินโป่งค่ะ
ดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
เดี๋ยวขอถอยเบานะคะเดี๋ยวเขาตกใจกันนะคะ
เอ๊ะเอาแล้วผีเสื้อเขาไม่ได้กินน้ำหวานจากดอกไม้เหรอ
เขากินดินโป่งด้วยเพราะว่าเขาต้องการแร่ธาตุจากดิน
ใครที่อยากมาดูนะคะนี่เลยค่ะอุทยานแห่งชาติปางศรีดาเดี๋ยวบอกว่าที่ไหนนะคะ
แต่เชื่อว่าหลายคนรู้แล้วและกำลังขับรถมานะคะ
ช่วงนี้ขับรถขับราระมัดระวังกันด้วยเห็นอากาศหนาวแบบนี้
อาจจะมีหมอกเกิดขึ้นได้ยอดดอยยอดภูนะคะ
ความหนาวช่วงนี้ค่ะยังคงทำงานยอดเยี่ยมต่อเนื่องค่ะ
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้หลายคนบอกอุ๊ยกลับมาหนาวอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็ยังคงหนาวต่อเนื่องนะคะ
ดอยยอดภูภาคเหนือและภาคอีสานตรงนี้นะคะ
ดึกจนถึงเช้าอุณหภูมิอาจจะเป็นเลขตัวเดียวได้เลยนะคะ
ส่วนภาคอื่นค่ะภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตรงนี้นะคะ
ตอนเช้าก็อากาศเย็นแม่ช่วงนี้เหมาะกับเทศกาลแห่งความสุขจริงเลยนะคะ
จากเรื่องของอากาศหนาวแล้วตอนบ่ายสัปดาห์ที่แล้วโอ้โหร้อนตับแตกเลย
แต่วันนี้แหมอากาศดีค่ะอากาศดีทั้งวันเลยนะคะ
จะเห็นว่าทุกภาคนะเน้นที่แถวเป็นสีส้มเนี่ยส้มไม่เข้ม
งั้นแสดงว่าช่วงกลางวันค่ะช่วงบ่ายอุณหภูมิไม่เกินสามสิบองศาเซลเซียส
แต่ว่าก็แดดแรงนิดนึงอะนะคะลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะ
เกิดจากลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็คือลมหนาวยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง
และช่วงนี้กำลังแรงขึ้นด้วยนะคะปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยและภาคอื่นๆด้วย
ทำให้อากาศหนาวและเย็นแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่
แต่มีลมอีกตัวหนึ่งเข้ามาค่ะก็คือลมตะวันตกนะ
เขาพัดเอาพัดเอาความชื้นไปตรงนู้นไปเป็นเมฆฝนค่ะช่วงเชียงใหม่เชียงราย
แล้วฝนนะ ภาคเหนือในวันนี้นะอาจจะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายเลย
แต่ว่าไม่ใช่ฝนหนักเท่าไหร่นะคะส่วนภาคใต้ค่ะฝนอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ตั้งแต่ชุมพรจนถึงนราธิวาสก็คือตอนกลางจนถึงตอนล่างเกิดขึ้นช่วงบ่ายๆค่ะ
ฝนเกิดขึ้นแบบนี้ลมหนาวแรงแบบนี้ก็เลยไปดูคลื่นกันหน่อยนะคะ
คลื่นไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เลยนะคะวันนี้นะคะทั้งอ่าวไทยและอันดามัน
คลื่นลมค่อนข้างสงบค่ะการเดินทางท่องเที่ยวทางทะเลได้อยู่นะ
คุณผู้ชมคะอากาศหนาวแบบนี้นอกจากคนชอบแล้วกะหล่ำปีเขาก็ชอบค่ะ
ช่วงนี้ขาวอวบใหญ่เลยนะที่จังหวัดนครพนมค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเขาชอบอากาศหนาวค่ะและโดยเฉพาะเขาอยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ
เขาก็ได้ความชื้นจากแม่น้ำโขงขึ้นมาด้วยราคาดีมาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลายพื้นที่น้ำท่วมผักออกสู่ตลาดมันก็น้อยนะคะ
ช่วงนี้เร่งเก็บเพราะรายได้เฉพาะกะหล่ำปีนะ
เป็นหมื่นต่อวันเลยคุณผู้ชม
อากาศหนาวแบบนี้นอกจาก คือผักเขาชอบ
คนเนี่ยบางทีอาจจะป่วยได้สัตว์ก็อาจจะป่วยได้เช่นกันนะ
สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะเชิงดอยสุเทพใครที่ไปเที่ยวช่วงนี้อาจจะเห็นภาพแปลก
นี่ค่ะลิงอุรังอุตังห่มผ้าเขาหนาวไงคะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องเปิดฮีตเตอร์
เปิดไฟให้แรงขึ้นวางกองฟางให้เต่าสุคาต้า
ส่วนกรงสัตว์อื่นก็เพิ่มไฟเหมือนกันค่ะ
เพราะมันก็ป่วยได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ใครที่อยากมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติปางศรีดา
มาเทรคกิ้งขึ้นเขาแบบดิฉันแบบนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดสะแก้ว
ขับรถมาได้เลยแต่ขับรถเปิดไฟตัดหมอกด้วยนะคุณผู้ชม
ระมัดระวังให้ดีนะคะแล้วก็อย่าลืมเช็คเบรกด้วย
เพราะคุณจะต้องใช้เบรกเยอะช่วงนี้
อะส่วนที่ฉันเห็นเห็นผีเสื้อเยอะแบบนี้
นึกถึงคำคำหนึ่งเขาบอกว่าความรักก็

เดี๋ยวมันจะหายไปให้อยู่นิ่งเดี๋ยวจะ
มาเองว่าอย่างนั้นอะนิ่งๆเลยนะทีนี้นิ่งๆเลยนะ เอามาแล้วบอกว่าจะมาตอบเอง เอ๊ะแต่ไม่
โอ๊ยไม่ใช่ผีเสื้อแมงวัน
เฮ้ยแมงวันตอมยังไม่ตายยังไม่ตาย